หลังจากตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่นะครับ
เฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางเจอความร้อนอบอ้าวที่เข้ามาปกกลุ่ม
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับฝั่งอ่าวไทยคลื่นลมแรงแล้วก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ตอนนี้มีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนทิศทางส่วนบริเวณทางตอนบน
ฝนก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยหลักที่เข้ามามีบทบาทกับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจนถึงตอนกลาง
ก็คือความชื้นครับที่เข้ามาปกคลุมแล้วก็สภาพอากาศลมในบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างนิ่งจนทำให้ในช่วงเช้าวันสองวันที่ผ่านมาเริ่มมีหมอกมีฝุ่นละอองเข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ปัจจัยตัวสำคัญก็คือพายุหนึ่งลูกนะครับบัวลอยนะครับ
เป็นพายุที่ทำหน้าที่ลักษณะคล้ายกับพายุสองสามลูกที่ผ่านมาในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
ซึ่งพายุลูกนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เองครับกำลังเคลื่อนตัวอยู่แถวบริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
หลังจากนี้ก็จะมีการเคลื่อนตัวขึ้นไปแล้วก็มีการดันเอาความเย็นลงมาทำให้มีการปะทะกันกับอากาศอากาศที่ร้อนชื้น
ที่คุณผู้ชมเห็นคืออากาศร้อนชื้นอากาศที่มีความร้อนอบอ้าวนะครับที่ปกกลุ่มบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางคำนวณต่อไปเรื่อยๆก็จะพบว่า
ปริมาณพื้นที่ที่เป็นสีแดงจะลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่าอากาศเย็นเริ่มเข้ามาแทนที่กระแสลมจะเริ่มแรงขึ้นนะครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะทำให้หลายพื้นที่เนี่ยนะครับช่วงแรกของการเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าก่อน
สังเกตว่าทิศทางของกระแสลมในช่วงแรกอาจจะไม่มีบทบาทเท่าไหร่กับในพื้นที่เมืองไทย
แต่ว่าตั้งแต่ช่วงประมาณคืนนี้เป็นต้นไปครับจะเริ่มเข้ามาอีสานนะครับหลังจากนั้นก็ส่งต่อบริเวณตอนกลางส่วนพื้นที่ภาคเหนือก็จะได้รับอิทธิพลจากฝนนะครับที่พัดเอาความเย็นนะครับมาปะทะกับความชื้นแถวอ่าวเบงกอลมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับไป
กลายเป็นฝนที่ทำให้ในตามยอดดอยต่างๆได้เจอกับอากาศเย็นในตอนเช้าส่วนตอนกลางวันอากาศยังคงร้อนอบอ้าวเช่นเดียวกันนะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องสำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ